เพื่อที่จะใช้ในการรักษาโรคไข้เลือดออกขนาดนี้

สามารถที่จะไปใช้รักษายับยั้งเชื้อไวรัสไข้เลือดออกได้ในสัตว์
แล้วก็คาดว่าอีก สี่ ปีข้างหน้า
จะสามารถที่จะนำมาใช้รักษาไข้เลือดออกในมนุษย์ได้นะครับ
จะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ การคิดค้นแอนติบอดีมนุษย์สำหรับการรักษาโรคไข้เลือดออก เพื่อนำไป
รักษาผู้ป่วยไข้เลือดออกขณะนี้เกือบเป็นผลสำเร็จแล้ว หลังทดสอบในสัตว์ ทดลองแล้วได้ผลดี ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์พงษ์รามรามสูตร นักวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดล
ผู้ได้รับรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นระดับดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อย
และผู้คิดค้นการวิจัยแอนติบอดีมนุษย์สำหรับการรักษาโรคไข้เลือดออกเปิดเผยว่า
ทดลองแอนติบอดี้ประสบความสำเร็จในสัตว์
คือสามารถยับยั้งโรคไข้เลือดออก
ที่เป็นโรคติดเชื้อจากไวรัสเดงกี่
ขณะนี้เตรียมทดลองกับอาสาสมัคร
หากประสบความสำเร็จในการทดลองกับมนุษย์
ช่วยเหลือผู้ป่วยไข้เลือดออกได้อย่างทันท่วงที

ยังไม่มียารักษาไข้เลือดออกนะครับ
แล้วก็จากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่า
ถ้าเราสามารถที่จะลดปริมาณไวรัส
ในช่วงที่ผู้ป่วย ไข้เลือดออกเนี่ย

ก็จะสามารถลดความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถใช้แอนติบอดีมนุษย์ของเราเนี่ย
ฉีดให้ผู้ป่วยในช่วงที่เขา มีไข้สูงเนี่ย
ก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะลดความรุนแรงของโรค
อาการที่รุนแรงของโรคได้ต่อไปครับ
การทำแอนติบอดี้มนุษย์เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้า
สามารถยับยั้งฤทธิ์ของไข้เลือดออกได้ทั้งสี่สายพันธุ์
เป็นการนำเม็ดเลือดขาวของผู้ป่วยไข้เลือดออก
ไปรวมกับเซลล์ชนิดใหม่ได้แก่
เซลล์เม็ดเลือดขาวและบีเซลล์ที่สามารถแบ่งตัว
และสร้างแอนติบอดี้เพิ่มเองได้เหมือนเซลล์เนื้องอก
แล้วนำไปคัดเลือกเซลล์ที่สร้างแอนติบอดี้
ยับยั้งไวรัสไข้เลือดออกได้ทั้งสี่สายพันธุ์
โดยการนำตัวอย่างเชื้อไข้เลือดออกทุกสายพันธุ์
บรรจุลงในหลอดแก้วตามด้วยแอนติบอดี้
ซึ่งพบว่าแอนติบอดี้มนุษย์ที่สร้างขึ้น
สามารถยับยั้งเชื้อไข้เลือดออกได้ทุกสายพันธุ์

ที่จะมายับยั้งไวรัสไข้เลือดออก

เซลล์นี้ก็จะเอาแบ่งตัวได้เยอะๆ
เราก็มาคัดเลือกให้มันได้เซลล์ใหม่นะครับ

ที่มันสามารถที่จะสร้างแอนติบอดีมนุษย์
ที่ยับยั้งไวรัสไข้เลือดออกได้ทั้งสี่สายพันธุ์นะครับ
นักวิจัยได้นำแอนติบอดี้ไปทดลองในสัตว์พบว่า
สามารถยับยั้งเชื้อในหนูได้ทั้งหมด
รวมไปถึงนำไปทดลองในลิงมาโมเศส
ซึ่งมีลักษณะพันธุกรรมใกล้เคียงกับคน
ผลปรากฏว่าไวรัสไข้เลือดออกในลิงลดลง
ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์พงรามคาดว่า
การสร้างแอนติบอดี้เพื่อรักษาผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก
จะสามารถนำมาใช้รักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาล
ได้ในอีกสี่ปีข้างหน้า
ขั้นตอนต่อไปต้องพัฒนาร่วมกับบริษัท
ที่จะไปสู่อุตสาหกรรมแล้วก็ไปใช้ประโยชน์จริงๆนะครับ
เราก็ขึ้นอยู่กับว่าผลิตได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วก็ ใช้กับ

ได้ผลดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ

แล้วสามารถใช้ได้ภายใน สี่ ปีอย่างที่ว่านะครับ
นักวิจัยกำลังเดินหน้าผลิตแอนติบอดี้
ให้อยู่ในรูปแบบที่องค์การอาหารและยายอมรับ
เพื่อให้สามารถนำไปใช้กับคนได้

คาดว่าจะใช้เวลาในการพัฒนาต่อจากนี้ไปประมาณหนึ่งปี
เพื่อลดอัตราผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกในประเทศไทย พัชรวรินทร์พัชร